เหตุรถชนที่ผมโปรยตอนปิดช่วงที่แล้วไปนะครับ
ว่าพีคแล้วก็คือสามคันที่ติดไฟแดงเป็นของใครบ้าง

เป็นของอายการว่าพีคแล้ว
ที่พีคกว่าคือเสียงในคลิปฮะ

ยากเหรอยากเหรอ
ครับถามว่าอยาก
พี่

น่ะ ก็ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไรพี่ คุยได้ ผมว่าน้องเขามาทำ คุยได้ครับ ครับ คุยได้ครับ น้องคุยได้ ยายใช้ปืนเหรอครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเรียก ประกัน ค่ะเดี๋ยวเรียกประกัน
พี่พูดอย่างนั้นพี่เป็นนายตำรวจผู้ใหญ่

ปีครับ คุณคุณเคยเห็นไหม
พี่ไม่ต้องถ่ายครับ พี่ระดับผู้กำกับพี่ไม่ถ่ายหรอก

พี่พี่อยากพี่อยากใช่เหรอ?

หืม
ไม่ชอบล่ะ อ้าวผิดก็ผิด
สังเกตว่าลิ้นเปรี้ยไหมฮะ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มของหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา

ที่ถนนบายพาสสี่แยกศูนย์ราชการตะบนฝั่งหมิน
อำเภอเมืองเชียงรายครับมีรถอะไรบ้าง
รถอีซูซูสี่ประตูเป็นตาโล่ของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะ
พบว่าคนขับเป็นนายตำรวจยศพันธบทเอก
และเป็นผู้กำกับของสพแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงราย
ไปชนกับรถกระบะทะเบียนบ่อใบไม้ลอลิงหกเจ็ดหกสองเชียงราย
ที่เป็นของภรรยาของตำรวจยศร้อยตำรวจเอก
หรือผู้กองเป็นคนขับ
และอีกคันหนึ่งครับจอดติดไฟแดงอยู่นะฮะ
คือรถของภรรยาผู้กองไหลไปชนกับรถกระบะคันหน้า

เป็นรถของอายการ โอ้อยู่ในกระบวนการยุติธรรมหมดเลย
จากนั้นร้อยเวรสพเมืองเชียงรายนะครับ

ข่มขู่คู่กรณีต่อหน้าร้อยเวรตลอดเวลา

จากนั้นก็ขึ้นรถแล้วก็ขับออกไปทันที
เหตุการณ์นี้ต้องได้รับความชัดเจนครับ
ต้องได้รับการตรวจสอบ ใช่
เพราะว่าอยู่ในความสนใจของประชาชน
ผู้ก่อเหตุเป็นถึงท่านผู้กำกับนะครับ

ขีดเส้นใต้ สามสี่ เส้น

รถคันนี้รถตาโล่ครับ